เฉพาะอนาคตของหลุยฟันกาวที่แฟนปีศาจแดงนั้นจดจ้องอยู่ตลอดเวลาครับ
หลังจากทำผลงานได้ไม่ดีด้วยกันไม่ชนะคู่แข่งหกเกมติดรวดแล้วนะครับ
โดยตัวเต็งที่จะมาคุมทีมแทนฟานกาวหากผลงานไม่ดีและโดนปลดนะครับ
ซึ่งเป็นตำนานของสโมสรอีกหนึ่งคนครับ
ตัวเขาเองนั้นเป็นเพราะว่าตัดสินใจลงสมัครเป็นประธานฟีฟ่า
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วก็คงจะลงโทษไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว
ขณะเดียวกันครับเซฟแลตเตอร์อดีตประธานฟีฟ่าก็โดนแบนเหมือนกัน
เตรียมจะส่งทีมกฎหมายเข้ายื่นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อย
ปิดท้ายที่คริสเตโนโรนาโดครับล่าสุดนั้นถูกสื่อในประตูเกต
จับได้ว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักนะครับกับนางแบบลูกครึ่งประตูเกตฝรั่งเศส
นามว่าเมลานีมาตินโดยรายงานก็ระบุว่าทั้งสองคนนั้นเคยไปเที่ยวที่โมร็อกโก

จากนี้ครับเมลานี่ยังมีดีกรีเป็นถึง
ผ่านเข้าถึงรอบสุดท้ายมาแล้วด้วย
ปีกของเรอัลมาริดนะครับยังคงครองตัวเป็นโสด
ตั้งแต่เลิกรากับทางอีริน่าเช็ค
นางแบบสาวชาวรัสเซียเมื่อช่วงต้นปี
ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับใครไปเรื่อยนะครับ
แต่ล่าสุดนั้นกับคนนี้ต้องดูว่าจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ